ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
น้ำท่วม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดปรากฏการณ์ลานีญา
ส่งผลให้ในไทยมีฝนตกเร็ว
และปริมาณน้ำสะสมสูงขึ้น
จนเกิดสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ในช่วงฤดูมรสุมตลอดช่วงสามเดือนกลางปี สองพันห้า
มีพายุพัดเข้าไทยถึงสี่ลูก
ได้แก่ พายุมู่หลาน พายุหมาอ๊อน พายุโนรู และพายุเนสาด

ทำให้ประชาชนในหลายจังหวัดได้รับผลกระทบ
ไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานี พระนครศรีอยุธยา ภูเก็ต กรุงเทพ และอีกหลายพื้นที่
จนถูกคาดการณ์ว่าอาจส่งผลกระทบหนักในระดับเดียวกันกับมหาอุทกภัยในปี สองพัน
ก่อนสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นในช่วงปลายปี

ที่ในปีนี้ได้ทุบสถิติใหม่

นอกจากนี้ยังคว้าอีกสองรางวัล
กลายเป็นอีกแฮชแท็กฮอตประจำปีนี้
จากจุดเริ่มต้นกิจกรรมราษฎรเดินไล่ตู่
เดินขบวนไปอย่างอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
เมื่อกิจกรรมดำเนินไปจนจบในช่วงเย็น
มวลชนบางส่วนยังรวมตัวกันต่อที่แยกดินแดง
ซึ่งบริเวณนี้มีคอฝอตรึงกำลังอยู่

แก๊สน้ำตานัดแรกก็ถูกยิงออกมา
คอฝอเข้าสลายการชุมนุมที่แยกดินแดงด้วยความรุนแรง
และมีการจับกุมผู้ชุมนุมบางส่วน
ทำให้โลกโซเชียลก็ร้อนระอุขึ้นมา
ผู้คนจำนวนมากต่างแสดงความไม่พอใจ
ต่อการสลายการชุมนุมที่รุนแรง

จนติดเทรนด์บนทวิตเตอร์ข้ามคืน
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพัน
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพั
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน